เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาดูตำรวจนอกเครื่องแบบ
คุณผู้ชมคิดว่าเวลาตำรวจเขาไม่ใส่เครื่องแบบ

เขาสามารถเข้าไปตักเข้าไปเตือนเข้าไปทำหน้าที่ได้ไหม
น้ำแข็งว่าได้ไหม อ่าดอมว่าได้ไหมตำรวจนอกเครื่องแบบ น้ำแข็งว่าได้
นอกเครื่องแบบ ได้สิ นอกเครื่องแบบอ่าได้นะได้นะ

เมื่อวานใครมาแถวหน้าดอนเมืองบ้างรถติดไหม
แท็กซี่จอดกันอยู่แถวป้ายรถเมย์นี่
ก็ดิ่งเข้าไปเลยดิ่งเข้าไปจะไปขอให้แท็กซี่เลื่อนรถหน่อย
ผมเป็นตำรวจนะ คุณขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะ ผมไม่ได้มายึดอะไรคุณ คุณบอกว่าตอนนี้รถติด ก็ต้องใส่เครื่องแบบสิ
ไม่เกี่ยวนี่ไงบัตรผมนี่ไง นี่บัตรผมนี่ไง จะไปโรงพักกับผมไหม เอาไปดิไปดิไปเอาลุกมาเอาลงมานี่ ไปหรือเปล่าล่ะ

ครับทำได้ทำไม่ได้ยังไงใครผิดใครถูกในความคิดเห็นคุณผู้ชม
จอดรถอยู่ป้ายรถเมย์กีดขวางการจราจรแล้วเถียงกับตำรวจนอกเครื่องแบบเถียงเถียงใหญ่เลยนะ
นะครับบอกนู่นไปไล่คันหลังก่อน เออนะแล้วมีการสะบดด้วย
เหตุเกิดเก้าโมงเช้าของวันที่สิบเก้าพฤษภาคมอ๋อวันก่อนวันก่อนไม่ใช่เมื่อวานขออภัย
ตำรวจนอกเครื่องแบบในคลิปคือจานุกอายุสามสิบเจ็ดปีไหนเอาเอาชื่อจริงนามสกุลจริง
ไม่ได้ครับทำไมไม่ได้อะเบิร์ตคือท่านเนี่ยสังกัดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ฉะนั้นเดี๋ยวบอกชื่อบอกนามไม่เห็นหน้าไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวท่านทำงานยาก
กองทัพอากาศเออมันไกลเว้ยถ้าอย่างนั้นอะ
ท่านก็หวังดีจอดรถจอดรถก็เดินไปหารถแท็กซี่ที่จอดแช่อยู่
ก็แสดงบัตรข้าราชการตำรวจชัดเจน
ส่วนประเด็นคือว่าไม่ได้แต่งเครื่องแบบ
มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหมคุณผู้ชมว่ามีสิทธิไหมนะ
สามารถจับผู้กระทำความผิดซึ่งหน้าได้ทุกคดีครับแต่กรณีนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาไปจับกุมอะไรก็แค่ไปขอให้เลื่อนรถหน่อย
ก็บอกกันดีๆ เออนะครับเพื่อรถมันจะได้ไม่ติดไงทีมข่าวลงพื้นที่ไปไหนแท็กซี่จอดไหม มีไหมแท็กซี่ตอนอื่นจอดไหมโอ้โหคุณผู้ชมครับไอ้จุดเกิดเหตุนี่ครับ จุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะนั่นนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น อ่า พี่ๆเขาก็จอดกัน นะครับจอดกันขาวแดงก็จอดป้ายรถเมล์ก็จอดไอ้ขาวเหลืองตรงผ่ออ๋ อเรียง ราย ยาวเลย ครับ นผันก็จอดนะก็ทำให้ผู้